ส่วนที่จังหวัดกาลสินเนี่ยนะคะชาวบ้านเขาไปพบถุงปุ๋ย
ลักษณะคือฉีกขาดแล้วก็เป็นสีเขียว
ก็เลยไปแจ้งกับตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
พอเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่า
ในถุงปุ๋ยเป็นยาบ้ากว่า แปดหมื่น เมตร
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของขบวนการค้ายาบ้า
ตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินตำรวจภูทรสมเด็จ
ทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองร่วมการตรวจสอบกระสอบปุ๋ย
หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบกระสอบ
สีเขียววางทิ้งไว้ที่บริเวณโคนต้นไม้
ข้างถนนสายสมเด็จสหัสคันหลักกิโลเมตรที่สี่

จากการตรวจสอบพบยาบ้าคือ สี่สิบสอง มัตต์
รวมแล้วก็ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน เมตร
พลตำรวจตรีมนตรีจรรพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาลสินบอกว่า
เมื่อช่วงเย็นวันนี้ตำรวจเข้าตรวจสอบกระสอบปุ๋ยสีเขียว
ก็มีร่องรอยการฉีกขาดแล้วก็มีกลิ่นคล้ายยาบ้าด้วย
ก็เลยวางกำลังดักซุ่มตามจุดต่าง
เพราะคาดว่าน่าจะมีคนมารับยาบ้า
กระทั่งเวลาผ่านไปสักประมาณสองทุ่ม
ก็ยังไม่พบบุคคลต้องสงสัยค่ะ
ก็เลยนำกระสอบกลับมาตรวจสอบที่โรงพักสมเด็จ

เพราะว่าเป็นยาบ้าซุกซ่อนอยู่ข้างใน

จากนั้นเวลาผ่านไปกระทั่งประมาณสี่ทุ่ม
ก็เลยวางแผนนำกระสอบยาบ้าของกลางไปวางไว้ที่จุดเดิม
แล้วก็วางกำลังเจ้าหน้าที่ตามจุดต่างอีกครั้ง
เพื่อที่จะดับซุ่มรอผู้ค้ายาบ้าหวนกลับมา
คือตำรวจคาดว่าคนค้ายาบ้าเนี่ยเขาอาจจะกลับมาเอาของหรือเปล่า
จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักประมาณตีห้าครึ่งของอีกวัน
ก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติหรือไม่พบผู้ต้องสงสัย

กลับมาค่ะส่งทีมชุดสืบสวน

คาดว่าน่าจะเป็นของขบวนการค้ายาเสพติด
นำยาบ้าไปส่งตามจังหวัดต่าง
แต่เกิดพบเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยทิ้งยาบ้านลงข้างทาง
ซึ่งทางจังหวัดกรสินถือว่าเป็นทางผ่าน
ในการนำยาบ้าไปส่งพื้นที่ต่างคือเข้ามาตัวเมืองชั้นใน